เมื่อวานนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ยากลำบากเหลือเกินสำหรับประสบกนิกรชาวไทยนะคะ
ชั้นใต้เมืองไทยวันนี้จะมากล่าวถึงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ประสบกรณิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าทั้งที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ
ต่างร่วมใจกันส่งในหลวงรัชกาลที่ เก้า สู่สวรรคาลัย วันนี้ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

เมื่อพระราชพิธีถวายพระเพลิง
พระบรมศพผ่านพ้นไป
ทิ้งไว้แต่ความรู้สึกที่คนไทยพูดกันมาติดปากว่า

ครั้งแรกนั้นตอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตใหม่
และครั้งที่สองก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
ในความรู้สึกที่ใจหาย
เราก็ได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการของพระราชพิธี

ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมรดกทางราชประเพณีของเรา
เราได้เห็นพระเมรุมาตรเด่นเป็นสง่า
ด้วยสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ ของไทย
ภาพจาก มุมกล้องโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจเนี่ย

โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจเขามีกล้องตั้งหนึ่งร้อยสามสิบหกตัว
จับภาพทุกแง่ทุกมุมให้ปรากฏแก่สายตา

ซึ่งตอนหลังนี่เขามีโดรนเข้ามาช่วย
เราก็จะได้เห็นภาพมุมสูงมุมกว้าง
มี ฉากหลังเป็น ท้องฟ้า
เป็นปุ๋ยเมฆในบางภาพ

เห็นไหมครับมีท้องฟ้ามีปุ๋ยเมฆ
แล้วก็บางภาพเราจะเห็นฉากหลังเป็น เป็นวัดพระแก้ว
เป็นพระบรมมหาราชวัง
เราได้เห็นพระที่นั่งพระปรางต่าง
บางคนบอกว่าเหมือนสวรรค์ชั้นฟ้า ในจินตนาการ
เป็นบุญตาที่ได้เห็นครับ
ท่ามกลางความคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ผมคิดว่าคนที่เป็นพระศักดิกรไทยก็คงคิดถึงทุกคนทุกฝ่าย
ที่ได้ร่วมกันมีส่วนเนรมิต ทุกองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับพระเมรุมาตรขึ้นมา
ไทยรัฐทีวีได้ให้ให้คุณค่าให้ความสำคัญกับบุคคลผู้อยู่เบื้องหลังเหล่านี้
เราได้ทำสกู๊ปมาออกอากาศให้เห็นว่า ใครบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
มีคนที่ออกแบบมีคนที่ร่วมกันเนรมิตต่าง
ในค่ำวันอาทิตย์นี้รายการขีดเส้นใต้เมืองไทยก็จะจะได้พูดคุยกับคนที่อยู่เบื้องหลังเหล่านั้นอีกทีหนึ่ง
ส่วน จุด ที่ถวายดอกไม้จันทร์ทั่วประเทศเมื่อวานเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นพระเมรุมาตรจำลองที่ไหน
หรือซุ้มถวายดอกไม้จันทร์ที่ไหน
ก็มีพระศักดิกรหลั่งไหลไปเข้าคิวยาวทุกจุดเลยครับ
มากกว่าที่ประมาณการไว้
หลายจุดต้องยืนกันหลายชั่วโมง

แต่ว่ามีสิ่งที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้น
ก็คือว่าคนมากเกินไป
การบริหารจัดการบางจุดไม่เรียบร้อย
คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ถูกตำหนิ
ฉะนั้นอยากให้คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องอดทน

เพราะว่าทุกคนก็มีความปรารถนาดี
มีข่าวมาทั้งต่างจังหวัด
หลายจุดครับที่มีพระเมรุมาตรจำลอง

เตะสายตาที่จังหวัดเชียงใหม่
มีพี่น้องมงค์ดอยปุ๋ย
เดินเท้ามาจากดอยครับ

เดินมาที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่

แล้วก็ที่ภาคใต้บางจังหวัด

ชาวป่าซาไกอะครับ
ที่จริงชาวป่าซาไกนี่เขา เขาก็มีชื่อเรียกของเขาใหม่

มาร่วมในพิธีอย่างที่ว่า
และที่สำคัญก็คือมีข่าวจากต่างประเทศ
หลายเมืองที่คนไทยไปร่วมชุมนุมกันวาง ดอกไม้จันทร์

ในข่าวเมื่อสักครู่ที่คุณกอล์ฟอ่านไปก็จะได้เห็นนะครับว่า
หลายประเทศก็ได้มีพิธีนี้
แล้วไม่เฉพาะคนไทยเท่านั้นหรอกครับ
ที่ได้เห็นภาพอลังการของกระบวนการอิสริยยศ
พระเมรุมาตรพระราชพิธีเมื่อวาน
คนในหลายประเทศทั่วโลกก็ได้เห็นเหมือนคนไทย
เพราะว่ามีสถานีโทรทัศน์ ดังๆอย่าง บี บี ซี
บีบีซีนี่เสนอข่าวเป็นข่าวต้นชั่วโมงเกือบทุกชั่วโมงเลยครับ
ก็แปลว่าพระราชพิธีพระศพของ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทยเนี่ย
เขาจะตัดภาพสลับมาเป็นระยะระยะตั้งแต่เช้าเมื่อวาน
ที่ได้รายงานข่าวนี้เป็นข่าวสำคัญในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ส่วนสื่อหนังสือพิมพ์ ของบ้านเรานี่ตั้งแต่เมื่อเช้า
เขาก็พาดหัวบันทึกประวัติศาสตร์
ผ่านการพาดหัวข่าวเกือบทุกฉบับ

พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

ในหลวงทรงร่วมยาตรา ริ้วขบวนส่งเสด็จรัชกาลที่เก้า
ทั้งแผ่นดินร่ำให้อาลัย

ถวายพระเพลิงสมพระเกียรติ
รัชกาลที่สิบทรงจุดช่อดอกไม้จันทร์
ขบวนอิสริยยศยิ่งใหญ่
กษัตริย์ผู้นำ สี่สิบสอง ชาติ
เข้าร่วมพระราชพิธีส่งเสด็จลอ
เก้า ท่านผู้ชมครับ
เมื่อพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพผ่านพ้นไป

คนไทยเรายังเชื่อกันว่าในหลวงรัชกาลที่เก้า

ยังเป็นเทวดาประจำเมือง
ยังคอยปกปักรักษาให้เมืองไทยคนไทยสุขสงบร่มเย็น
ผมมีภาพภาพหนึ่งที่เขาส่งมาให้ดู
เหนือท้องฟ้าพระบรมมหาราชวัง
ตรงประตูนครชัยศรีประตูนี่แหละครับ

ก็ได้เห็นเป็นภาพ
เป็นภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อยู่เหนือท้องฟ้าพระบรมมหาราชวังอย่างที่กล่าว
ก็เลยมีกรอนบทนี้มาปิดท้าย รายการในวันนี้ว่า
ท่านยังไม่จากเราไปไหน
ยังอยู่ในอากาศธาตุทั้งสี่
อยู่กับลมหายใจที่ใจมี
อยู่กับความพักดีที่มีมา
สถิตเป็นเทวดาประจำเมือง
พิทักษ์ทุกราวเรื่องอยู่เบื้องหน้า
ปกป้องผองภัยให้ประชา
นั่งคิดถึงเทวดา น้ำตาซึม
กี่หมื่น

บนฟากฟ้าท่านได้ยินไหม
ต่อจากนี้พวกเราคนไทย

จะกอดกันไว้ให้แน่นกว่าเดิม
ไม่ได้หายไม่ได้ไปไหน
ที่พ่อเคยสอนจะจดจำไว้
ให้พวกเรานั้นรักกันขอ
ให้ลูกทั้งหลายเป็นคนดี
ท่านไม่ได้หายไม่ได้ไปไหน
ท่านอยู่ในหัวใจคนไทย
และต่อจากนี้พวกเราขอเป็นคนดี
และจะขอทำความดี
นับจากนี้ไป
ยังคิดถึงทุกเวลา ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ